คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้แชร์สนั่นลั่นโลกโซเชียลเลยครับ

คาเฟ่เขาใหญ่เขาโพสต์ภาพเอาไว้แบบนี้
เป็นภาพรวมมิตรสงครามกลางร้านกาแฟ

เราฟังแบบนี้เราสงสัยอะไรคือรวมมิตร

ปะทะกันในร้านกาแฟหลายครั้งนั้นเหรอคะ?

แฟไม่ใช่ไปนั่งชิวแล้วชมวิวแล้วจิบกาแฟอย่างนั้นนะคะ
ฮะแต่อันนี้มีเรื่องร้อนในร้านกาแฟ
คุณผู้ชมฮะเป็นอีกเรื่องราวที่ถูกแชร์กัน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปโอ้โหแชร์กันสนั่นเลยนะครับ

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
คือเกริ่นไปนะคุณตกใจแต่จริงเรียกเสียงฮาจากชาวเน็ตได้
หลังจากที่เพจนี่ฮะ
ได้โพสต์เล่าวิรกรรมของลูกค้าที่ทางร้านเคยเจอ
ทำข้าวของเสียหายร้านเละเทะ
โดยระบุว่าที่เห็นลงรูปเราไม่ได้เก็บเงินลูกค้าเพิ่มแต่อย่างใด
ถามว่าใจดีหรือเปล่าเพราะตามไม่ทันต่างหาก
คนทำหนีขึ้นรถกันไปเร็วมาก
ขณะที่ระบุเพิ่มเติมนะครับว่ารูปแต่ละรูปคือผลงานของลูกค้าคนละคนกัน
เละเทะแบบนี้แต่ละคนมาเอ๊ะทำไมไม่ชิวเหมือนคุณกระเต็นบอกนะ

ทำไมมันเละขนาดนี้นะฮะ
พร้อมกับลงรูปภาพอีกสี่รูป
คำบรรยายคือวีรกรรมของลูกค้าใต้ภาพในแต่ละภาพนะครับ
ตั้งแต่ลูกผลักเก้าอี้ล้ม ไม้แตกแล้วลุกกลับบ้านเลย
ลูกค้าขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ไม้ หักเนียนแล้วเดินหนี
และลูกค้าทำจานแตกเละเลยแต่ก็ยังกินต่อแบบเงียบ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยย่องขึ้นรถกลับกัน
โถเห็นใจเห็นใจเจ้าของร้านจังเลยอะ เนี่ยฮะ
แฟนถ่ายรูปได้ไม่สวยเอาสาดกาแฟใส่ซะหน่อยนะฮะ

เขาบอกโอ้โหคู่รักชายหญิงคู่หนึ่งที่มาเที่ยวคาเฟ่แห่งนี้

ทว่าฝ่ายชายถ่ายรูปสาวเจ้าเนี่ยไม่สวยเลย อืม
ผู้หญิงก็เลยหัวร้อนสาดกาแฟใส่แฟนนุ่ม
ทะเลาะกันกระจายเต็มทั้งโต๊ะทั้งพื้น
พอทะเลาะกันแบบนี้เจ้าของร้านก็เอาไงดี

เราไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะไปห้ามเขา
สุดท้ายทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเดินออกจากร้าน
คือจ่ายเงินแล้วไงฮะเดินออกจากร้านไป

ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นอย่างล้นหลามนะครับ
บ้างก็แซวบ้างก็สงสารทางร้านที่ต้องเจออะไรแบบนี้นะครับ
ทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาต่อว่าลูกค้าเหล่านี้แหละฮะ

พร้อมกับแนะนำให้ทางร้านฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้เลย
และตำหนิการกระทำของลูกค้าแต่ละรายแต่ละราย
เพราะการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่แย่มากนะครับ

นี่มันสงครามกลางร้านหรือเปล่า

ฟังดูแล้วก็มันดูมันเป็นบรรยากาศที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในร้านกาแฟแต่มันก็เกิด
ขึ้นแล้วจริง ใช่นะครับแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นร้านเดียวกันกับที่แต่ก่อนเนี่ยมันเกิดภาพภาพหนึ่งคุณ ที่ลูกค้าสองคนเขาขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ แล้วก็ถ่ายเพื่อนอะคนหนึ่งยืนบนเก้าอี้ถ่ายเพื่อนมองมุมมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย เออ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครั้งนี้ร้านเขาก็มีเก้าอี้หักด้วย
เนี่ยค่ะพอรวมแล้วก็ร้องไห้หนักมากเหมือนกันนะคะเจ้าของร้านนะคะ

นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณผู้ชายต้องหัดถ่ายรูปคุณผู้หญิงให้สวย
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้เห็นไหมมันบานปลายขนาดนี้เลยอ่าส่วน